กันฮะเกิดขึ้นที่บขศที่จังหวัดแพร่คุณ
คือมีคนไปสตาร์ทรถนะฮะแล้วก็เนี่ย
ใส่เกียร์ดันใส่เกียร์ถอยหลังแต่เหยียบคันเร่ง
นั้นนะแม่บ้านแล้วก็ชาวต่างชาติที่ยืนอยู่กำลังจะเดินทางเนี่ย
เกือบตายเกือบสู่ขิตให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับ
ถอยมาอย่างเร็วอย่างแรงนี่ชาวต่างชาติเสื้อสีส้มกับผู้หญิงเสื้อดำคุณดูนะ
นิดเดียวโอ้โห ผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยนิดเดียวเองนะฮะยังดีที่หันไปทัน
รอดปลอดภัยทั้งสามคนเมื่อกี้มีแม่บ้านอีกคนนึงหันมาเห็นวิ่งหนีก่อนเลย
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแพร่นะคุณนะ
เนี่ยหวิดจะชนอยู่แล้วนะฮะแล้วเห็นไหมรถคันนี้ถอยหลังมานี่
ล้มหงายแอ้งแม้งแบบนั้นคืออะไรเสือ
ปั้นเสือ รูปปั้นเสือนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับทางนายกเทศมนตรีเมืองแพร่
ก็คือนายโชคชัยพนมขวัญได้ลงคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์เอาไว้แบบนี้
บอกว่าคาดแคล้วครอบครัวชาวต่างชาติสองคน
คนไทยเสื้อขาวอีกหนึ่งคนรอดพ้นจากอุบัติเหตุ
ตรงบริเวณสถานีขนส่งเทศบาลเมืองแพร่นะครับ
เกือบจะกลายเป็นข่าวเศร้าแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่หลังเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ
ก็พบกับทางเจ้าหน้าที่ประจำสถานีขนส่งแพร่บอกว่ากำลังนั่งทำงานอยู่
เห็นรถเก๋งคันนี้ถอยหลังพุ่งมาด้วยความเร็วไม่ปกติแล้วฮะ
สงสัยจะเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกหรือใส่เกียร์อะไรผิดหรือเปล่า

เสียงดังสนั่นหวั่นไหวบขศเลยนะฮะ
ทีนี้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหมันฉิวเฉียดมาก
ทุกคนรอดปลอดภัยนะครับ
และสำหรับคนขับรถเก๋งคันก่อเหตุเป็นผู้หญิงวัยเกษียณคุณ
รับผิดชอบทั้งหมดนะฮะแล้วก็เปิดเผยบอกว่ารถคันนี้
เป็นรถของเพื่อนยืมมาส่งญาติที่ขนส่ง
เพิ่งจะเคยขับเป็นครั้งแบบแรกกับคุณ
รถเป็นเกียร์ออโต้ก็เลยไม่คุ้นมือไม่คุ้นเท้านะฮะ
หลังจากที่ขึ้นรถ กลับกำลังจะขับกลับออกไปเนี่ย
ใส่เกียร์ถอยให้คุณใส่เกียร์อานะฮะ
ตอนแรกจะเหยียบเบรกแต่ดันไปเหยียบคันเร่ง
มันก็เลยพุ่งพลวดออกมาแบบนี้เลย

โอ้โหตำรวจสภเมืองแพร่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไปฮะ
ส่วนความเสียหายที่ขนส่งเมืองแพร่เขาได้รับเนี่ย
ก็นี่ต้องชดใช้กันต่อนะคุณนะ

แล้วก็เปิดให้บริการตามปกติแล้วนะฮะ

ถ้าไม่คุ้นมือไม่คุ้นเท้านะโดยเฉพาะเราเคยแบบขับเกียร์กระปุก
แล้วมาขับออโต้อย่างนี้มันลำบากนะครับ